วันนี้วันที่หนึ่งธันวาคมใช่ไหม คะใช่ครับ
ส่วนวันที่สามธันวาคมที่จะถึงวันพฤหัสบดีเนี่ย
จะมีพิธีสวนสนามเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

วันนี้เอาบรรยากาศการซ้อมมาให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน
ก่อนที่จะถึงวันจริงในวันที่ สาม ธันวาคมค่ะ
พลเอกสมหมายเกาตีระผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ก็เป็นประธานในการซ้อมพิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของทหารรักษาพระองค์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
โดยมีผู้แทนผู้บัญชาการเหล่าทัพเข้าร่วม
ซึ่งในพิธีนี้ก็มีการเดินแถวสวนสนามของหน่วยทหารรักษาพระองค์ สิบสอง กองพัน
จำนวนเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นาย แล้วก็ยังมี หนึ่ง กองพันทหารม้าด้วย
ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของทหารรักษาพระองค์ประจำปี สองพันห้าร้อย
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพัน
พิธีสวนสนามนี้จะมีขึ้นในวันที่ สาม ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ซึ่งผลเอกสมหมายนี่แหละที่จะเป็นผู้นำกล่าวถวายราชสดุดี

หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สำหรับการปิดจราจรในวันที่ สาม ธันวาคม
บอกคุณผู้ชมล่วงหน้าเอาไว้เลยวันพระฤหัสบดีนะคะ
จะเริ่มปิดการจราจรตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงครึ่ง
เพื่อที่จะมีการจัดแถวทหารและเดินเข้าสู่พื้นที่ประกอบพิธี
ก็จะไล่ตั้งแต่ถนนสนามชัย ถนนเจริญกรุง ถนนท้ายวัง
ถนนพระพิพิษถนนหน้าพระลานถนนราชดำเนินใน
แล้วก็ถนนหน้าพระธาตุนะคะ อืมครับ
ซึ่งจะประกอบพิธีที่ท้องสนามหลวงในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาก็จะมีการเคลื่อนกำลังพลกลับที่ตั้งหน่วย
สรุปแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงถึง
สิบแปดนาฬิกาเนี่ย แหละครับ เที่ยงก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะไปชมความสวยงาม ของการสวมสนามครั้งนี้เนี่ยก็ ใช่ครับ
วางแผนกันดีๆ เดิน ทางกันดีๆ แล้วก็ไปรอดูได้นะคะ อือฮึ ครับ